คุณผู้ชมคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประสบกนิกร
ถวายศักระพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดูสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ระหว่างพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ค่ะ กองข่าวสำนักราชเลขาธิการได้เผยแพร่ภาพ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรม
สวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประสบกนิกร
ถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ในระหว่างพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรม พระบรมศพ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
ประสบกรณิกรได้มีโอกาสชื่นชมพระบรมี
ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอย่างใกล้ชิด
ซึ่งตามหมายกำหนดการเดิมแล้ว
ในช่วงที่มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
จะไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ